ข่าวต่อไปนี้เตรียมคอปเวอร์กันหน่อยดีกว่า

ชอบฉันก็พูดมา
เสียเวลาจีบว่ามา
เพราะว่าฉันรีบ

นั่นเองนะคะใครจะไปคิดวันหนึ่งนางเอกมาร้องเพลง
แล้วยอดวิวเนี่ยมันปังปุริเย่มากคุณค่ะ
ฮิตขนาดนี้ใหม่บอกว่าปลื้มใจสุดเลยเพราะว่าเรื่องงานเพลงเนี่ย
ถือว่าเป็นการทำลายกำแพงความกลัวของตัวเองสุด

เวลาจะไปออกรายการให้ร้องเพลงเนี่ยไม่กล้านะ
แต่ตอนนี้มีเพลงเป็นของตัวเองแล้วค่ะ
แล้วบอกเลยว่าเพลงแรกดังขนาดนี้
เพลงที่สองก็อัดไปเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ

เรียกใหม่ว่านักร้องน้องใหม่
แล้วบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะจ้าง
ถึงแม้ว่าตอนนี้ยังมีเพลงเดียวนะยินดี

น้องใหม่เข้าไปชิมลางแบบว่า
ร้องสดกลางสยามมาแล้วเรียบร้อยนะ

ตอนแรกตกใจคิดว่าเขาจะมีคุกเข่าขอแต่งงานอะไรหรือเปล่านะฮะ
ดาวิก็ดีใจมากเลยค่ะ

อดีรีบบอกลูกสาวตัวเองว่า

เดี๋ยวเผื่องานการมันเปลี่ยนแปลงไง เพราะว่าบ้านพี่ บ้านยังไม่เสร็จเหรอ
ยังสร้างไม่เสร็จ จะเป็นยังไง
ไปฟังเลยค่ะ อุ้ยตายแล้ว น้องใหม่ น้องใหม่ say no นะลูก น้องใหม่ say no นะลูก Say no.
ก่อน say no ไว้ก่อนนะลูกบ้านยังไม่เสร็จ say no ก่อนบ้านยังไม่เสร็จ Say no ไว้ก่อนบ้านยังไม่เสร็จ อ๋อยังไม่ขอ ยังไม่ขอ โอ้ลุงอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่เสร็จ

เนื่องในโอกาสอะไรวันนั้น
น่าจะมาให้กำลังใจใหม่เพราะรู้ว่าใหม่อะ

ฉันจะต้องเติมลิปรออะไร เฮ้ยมันมันมันมัน
หนูไม่ได้คิดถึงขั้นนั้นแต่ก็คิดว่าแบบว่าให้กำลังใจ
ปกติแล้วแต่พอพี่ก้าวพูดแล้วมันก็ตลกดี ความเร็วของการหยิบมือถือขึ้นมาถ่าย เขาเตรียมพี่ก้าวเตรียมก่อนหรือเปล่าเตรียมพี่เต๋อก่อนหรือเปล่า ไม่รู้แต่มุมกล้องมันดูเขวๆอยู่เหมือนกันนะ ใหม่เขารู้อยู่แล้วว่าพี่เต๋อไม่ได้จะมาขอ
แต่งงแต่งงานหรอกแต่แบบพอดูเจอพี่ก้าวบอกว่าเซโนนะลูกเซโน
พอมาดูคลิปอีกทีเออมันก็ตลกดีเหมือนกันนะคะ

ช่วงนี้อย่างที่รู้กันเนาะถามนิดนึง
ดราม่าที่บอกว่าไม่ควรเรียกน้องพีพีว่าน้องสาวเนี่ย
ประเด็นนี้นะคะมันก็มีเอฟซีเสียงแตกเหมือนกันนะคะ
ใหม่ดาวิกาว่ายังไงเรื่องนี้นะคะ
รวมไปถึงเคลียร์ใจกับพีพีแล้วหรือเปล่าไปฟังค่ะ
พีพี น่ารักมากที่แบบอยู่ๆนางน้องน้องก็แบบไลน์มา
แล้วก็บอกว่าแบบแม่เป็นไงบ้าง แบบนั้น
เหมือนประมาณว่าแบบเป็นห่วงนะตัวหนูไม่มีอะไรเลย
แล้วก็แบบแล้วหนูก็แบบนั่งดูอยู่แล้วหนูแบบโอเคจบแล้ว
ไม่ว่าใครจะพูดยังไง น้องคือน่ารักมากที่ส่งข้อความมา

แล้วหนูเป็นห่วงว่าพี่เป็นยังไงบ้างเขาเพิ่งเห็นดราม่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
ใหม่ก็เลยบอกว่าแบบเออใหม่ก็เป็นห่วงน้องเหมือนกัน
เพราะเราก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เราทำไปมันกระทบกระเทือนจิตใจน้องไหม
เพราะนั่นคือคนที่สำคัญที่สุดที่ใหม่เป็นห่วงถูกไหมคะ
มันก็ต้องเป็นห่วงคนของเราก่อนคือน้องของเราก่อน
เขาโอเคหรือเปล่าแล้วพอแบบ มันมีอย่างนี้
แล้วเรารู้สึกว่าแบบไม่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดนั้นมันคือจบแล้วอะ ต้องใช้คำแบบชาวเน็ตนะ